น้องมะลิคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้ว

ไม่มีแล้วนะคะสวยหน้าแบบ
เขาเลยหน้าเขาโครงพ่อแม่ความสวยเริ่มมาแล้วนะคะ
เมื่อก่อนนี้นะคะแม่ต้องอุ้มกระเตงออกงานอีเวนต์

น้องเป็นแบบว่านักศิลปะออกแบบเสื้อดูแลต้นไม้
นี่ไงเมื่อวานไปออกงานมาค่ะ ซึ่งน้องก็พูดจาแบบว่าชัดคล่องแคล่วชัดเจนมากนะคะ ดูจังมาริ
อะเราไปฟังสัมภาษณ์จากน้องมะลินะคะ
เด็กหญิงพาขวัญวัยห้าขวบกันเลยดีกว่าค่ะ

ภูมิใจไหมกับผลงานตัวเอง
ใจค่ะ เออมะลิวาดอะไร

อันนี้ว่าโคนนี้คือดอกไม้

เพราะว่าหนูตั้งใจมากค่ะ
รักอยู่เป็นขายของเก่งครบถ้วนเหมาะแล้วที่จะอยู่ในวงการ
ถูกต้องแล้วคลิปเต้นเนี่ยไม่ใช่แค่เต้นแบ็คพิงนะคะ
ล่าสุดมีคลิปใหม่ที่คุณแม่เขาเต้นอะ ฮิวฮิปโทโอ้โห
เต้นแบบไม่แพ้คุณแม่เลยนะคะแล้วก็คือแบบเห็นบอกว่าเรียนเก่งมากด้วย

นะคะก็รอดูนะคะว่าที่ซุปตาคนใหม่น้องมะลิพาขวัญคนนี้แหละค่ะ
รับรองว่าดิฉันทำนายเลยว่าดังปังแน่นอนค่ะ
เรียนดีกิจกรรมเด่นสนับสนุนน้องต่อไปนะคะ